ดูพาดหัวถ้าเป็นภาษาหนังสือพิมพ์เขาเรียกว่าพาดหัวตัวไม้
พาดหัวหลักของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดี๋ยวผมจับให้ตรงก่อน
น้ำแข็งอ่านหน่อยน้องเอ้ย โอ้ยอันนี้ค้นบ้านยึดทรัพย์พันล้านบีบตู้ห่าว
ยอมเข้ามอบตัวถือว่าเป็นหนึ่งในห้าในทุนจีนสีเทานะคุณผู้ชม
โอ้โหเป็นพาดหัวตัวใหญ่เลยอะค่ะ อืม แล้วผมถามคุณผู้ชมหน่อย
นะฮะถ้าไม่มีคนนี้ ตู้ห่าวจะปรากฏตัวไหมเออ
ถ้าไม่มีคนนี้ตู้ห่าวจะปรากฏตัวไหมเออเอาเอาผมถามไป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

นี่แหละครับชื่อกับนามสกุลตู้ห่าว

กับพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดี
ไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดี

ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดครับ

คุณตู้ห่าวครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวกันโทษครับโทษครับ เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงไหมฮะคุณตู้ห่าว เกี่ยวข้องกับ ไม่จริงนะเพราะว่าแล้วไม่จริงแล้วทำไม จะพูดแล้วไหมครับ ไม่จริงครับไม่จริงครับ

ได้ ปฏิเสธไหมครับปฏิเสธไหมฮะ
คุยกับทนาย คุยกับทนายใช่ไหมฮะ แล้ววันนี้จะ

นี้ตู้ห่าวเนี่ยไปม

วลนะฮะขออภัย

ใช่ไหมในตู้เห่า

เลย เฮ้ยเห่า เฮ้ยเห่า ตู้เห่า

จินหลิงนะซึ่ง

บิ๊กโจ๊กแถลง

ด้วยว่าในทุนจีนสีเทา

อะ ตู้ห่าว เดวิดแล้ว ค่ะ

ผับจินหลิงบ่อยครั้ง